สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงท้ายๆของปีปีนี้
กรมที่ติดชาร์ต ติดอันดับข่าว อยู่บนหน้าสื่อมากที่สุด
เห็นจะเป็นเรื่องของกรมป่าไม้ เรียกว่างานเข้าเป็นชุดเลยครับ
เริ่มตั้งแต่เรื่องการถือครองที่ดินของปารีณาไกรคุป
เป็นข่าวใหญ่มาเป็นเดือน จนป่านนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่
เอ้า ไม่ทันไร ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหยิบประเด็นข่าวเรื่องการบุกรุก
ถือครองที่ดินที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่
เห็นภาพในโทรทัศน์ เป็นรีสอร์ทเป็นบ้านพักเยอะแยะไปหมด
ทั้งทั้งที่เจตนารมณ์เดิมเนี่ยต้องการตรงนั้น

ให้เป็นที่ทำการเกษตร แต่ไปยังไงมายังไงล่ะเกือบ สองพัน ไร่เนี่ย
กลายเป็นที่ดิน ที่ทำเป็นบ้านพัก เป็นรีสอร์ทตากอากาศ เยอะแยะไปหมด
ฉะนั้นสองเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่จะต้องตรวจสอบสอบถามความคืบหน้ากับอธิบดีกรมป่าไม้หน่อยครับ
คุณอรรถพลเจริญชันษาอยู่ในสายตอนนี้แล้วสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ

ผมขอสรุปเป็นเรื่องๆนะฮะ เรื่องถือครองที่ดินของคุณปรินาหกร้อยแปดสิบสองไร่
รอกฤษฎีกาตีความนะฮะว่า ตกลงคืนแล้วจบไหมหรือคืนแล้วต้องดำเนินคดีต่อ ครับ ครับ
แต่อย่างนี้ครับ สี่สิบสองอ่าสี่สิบหกไร่หนึ่งงานสี่สิบตารางวาที่ดำเนินคดีแล้ว
ถามอธิบดีว่าตอนนี้ขั้นตอนอยู่ตรงไหนฮะ
จริงเราเรายื่นเรื่องราวร้องทุกข์กล่าวโทษตั้งแต่วันที่สองแล้วนะฮะ
ให้พนักงานสอบสวนทางกองบังคับการปตสนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ส่งเอกสารของเราครบถ้วนไปให้ทางพนักงานสอบสวนแล้ว
ก็จะมีบางส่วนที่อันไหนที่พนักงานสอบสวนอยากจะได้ข้อมูลเราก็เพิ่มเติมไปให้ครับ
ครับ แต่ว่าดูดูตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย
เอกสารพยานหลักฐานวัตถุพยานต่างเนี่ย
ไม่น่าจะช้าใช่ไหมครับ
ก็อันนี้เป็นหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนแล้วฮะ
ก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะ
เขาจะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอย่างไร
ครับครับทีนี้ หกร้อยแปดสิบสองไร่
ถ้าสมมุติว่ากฤษฎีกาตีความว่าคืนแล้วไม่จบ
คืนแล้วต้องดำเนินคดีตามพรบป่าไม้ตามพรบอุทยานต่อ
กรมป่าไม้จะทำยังไงต่อครับ
ก็ต้องปฏิบัติไปตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่แล้วฮะถ้ามีความเห็นอย่างไร
เราก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้น ครับ ครับ
หากคณะกรรมการกฤษฎีกามีความเห็นว่าจะต้องมีการดำเนินการในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
เราก็พร้อม และก็ยินดีที่จะดำเนินการก็คงจะแต่ก็ต้องดูก่อนว่าจะมีความเห็นอย่างไร ครับ ครับ คือคนเนี่ยเขา
เป็นห่วงท่านอธิบดีครับเรื่องทำนองนี้เขากลัวว่า พอข่าวเงียบๆไป
สักพักหนึ่งเรื่องก็เงียบไปแล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงจะไปถึงไหนยังไงเนี่ย
อันนี้อันนี้จะให้ความมั่นใจได้ไหมครับว่าว่าการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายจะเป็นยังไงต่อ
จริงๆกรมป่าไม้เราปฏิบัติไปตามกรอบอำนาจหน้าที่เราเราเต็มที่ครบถ้วนอยู่แล้วฮะ ครับ
ทีนี้เรื่องที่ม่อนแจ่ม
รัฐมนตรีวราวุฒิขึงขังมากว่า
ถ้าทำผิดก็ต้องรื้อ
แต่ผมดูในภาพแล้วเนี่ย
การที่จะต้องไปถึงขั้นลื้อถอนกันเนี่ย
มันจะไปถึงขั้นนั้นได้ไหมฉะนั้น ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยผมดูแล้วทาง ทางชุมชนวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว เขาก็ออกโรงบอกว่า
เขาดำเนินการมาอย่างถูกต้อง
ตกลงจะเป็นยังไงฮะที่ม่อนแจ่ม
ก็ต้องไปคัดกรองให้ชัดเจนคือจริงเนี่ย เราได้พูดคุยกัน
แล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับว่าเราไม่
อยู่ภายใต้กติกาเดิมก็

พบแล้วว่าไม่ใช่เจ้าของเดิม
รายก็ดำเนินคดีไปแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เหลือห้าสิบรายก็ต้องมาสแกนว่า ฮะ
เป็นเจ้าของที่แท้จริงหรือเปล่า นี่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือเจ้าของเดิม
แต่ทำในลักษณะที่ไม่ปลอดภัยทำแล้วไม่เหมาะสม
อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบอันนี้ก็ต้องจะขอความร่วมมือในการรื้อ
สำหรับกลุ่มที่มาใหม่ทีหลังวันที่ยี่สิบห้ามิถุนา เลยห้าสามรายนี้อันนี้ไม่ได้ดำเนินคดีโดยเด็ด อันนี้
อันนี้มีอยู่สามสิบรายไอ้กลุ่มใหม่เนี่ย ทั้งหมดทั้งหมดแปดสิบสามราย
ตรงนี้ต้องตรวจสอบไอ้ส่วนที่เกินมาห้าสิบสามเนี่ย ถ้าเกินมาจะตรวจหมดเลย
จะตรวจหมดเลยถ้าพบว่าออกถ้าเกินมาจากที่สำรวจเดิมก็ไม่ได้
เพราะถือว่าเราทำกฎิกามาตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ ทีนี้ประเด็นที่ท่านบอกวันก่อนก็คือคำถามว่าเอ๊ะ
มันเข้าไปก่อสร้างกันขนาดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ลูกน้องท่านเจ้าหน้าที่
จะไม่เห็นเป็นไปได้ยังไงท่านก็ให้คำตอบว่า
พวกนี้มันค่อยทำค่อยค่อยทำค่อยไปเนี่ย
มันตกลงมันจะ มันเป็น ยังไง คือคือพื้นที่ เดิมตรงนี้เป็นพื้นที่ที่
กรมป่าไม้อาจจะไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงจริงๆนะครับจากตรงนี้เป็นโครงการหลวง
แล้วก็มีการเข้าไปพัฒนาพี่น้องประชาชน ก็ทุกคนก็เข้าใจว่าอยู่ในโครงการหลวง
แล้วก็พอทำในเรื่องของการเกษตรเสร็จแล้วเนี่ย
มาช่วงมาเปลี่ยนแปลงเอาช่วงสองสามปีที่ผ่านมา เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงอาชีพเกษตรมาเป็นทำรีสอร์ทครับ
แล้วก็ทำเรียนแบบเรียนแบบกันเรื่อยขยายไปเรื่อยสุดท้าย ขายนะฮะ
เปลี่ยนมือให้คนอื่นให้นายทุนทีนี้มันก็เลยเติบโตเติบโตแล้วก็
มันอาจจะมีในเรื่องของการถ้าพูดถึงในเรื่องของการปล่อยป่าละเลย
ก็มีส่วนนะครับเพราะว่าจริงมันก็ทุกหน่วยงานนะครับเพราะว่า
อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการก่อสร้างมันก็จะมีกฎหมายอะไรมาควบคุม
เรื่องไม่ว่าจะเป็นพรบโรงแรมพรบ อาคาร
อย่างไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรฮะมันมาถึงขั้นนี้แล้ว เราก็ต้องพิจารณาไปทั้ง ครับ
รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะครับครับแต่ปัญหาเดิมก็คือว่านายทุนเนี่ยเข้าไปไปซื้อที่ชาวบ้าน
อันนี้ที่จะสำรวจเนี่ยเรื่องนายทุนเนี่ยใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะแล้วก็ที่ดำเนินคดีนี่
เดี๋ยวผมให้รีบแจ้งดำเนินการตามมาตรา

มีนายทุนก็ไป ไปซื้อที่ชาวบ้าน
แล้วก็ไปดำเนินการกันกันอย่างนี้

ทำเหมือนกันในนามเป็นเจ้าของเดิมอันนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบ
ว่าเส้นทางการเงินเป็นยังไงมีใครเป็นคนเสียค่าไฟ
เจ้าของที่แท้จริงคือใคร ครับครับเรื่องแบบนี้เกิด
เกิดมานานแล้วล่ะท่านชาวบ้านก็ก็ชาชินกับเรื่องแบบนี้แล้ว
ท่านขึ้นมาเป็นอธิบดีเนี่ยสิ่งที่คิดว่าท่านจะทบทวนเรื่อง
เรื่องการบังคับใช้กฎหมายเรื่องการเอาจริงเอาจังของ
ของพนักงานเจ้าหน้าที่ข้าราชการในสังกัดเนี่ย
มันมันถึงเวลาจะสังขยนาได้หรือยัง จริงๆผมสังคายนาตั้งแต่ผมมาทำงานแล้วนะก็อืม
หลายหลายคนก็ถูกลงโทษไปก็มีนะครับ แล้วก็เรามีระบบในการตรวจสอบติดตาม
เดี๋ยวนี้เรามีภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายดาวเทียมระบบการติดตามในลักษณะที่เป็นปัจจุบันด้วย
เป็น real time แล้วก็ใช้โดรนใช้ฮอบินดู ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับการทำไปแล้วไปไม่
คือเป็นการละเลยของเจ้าที่อันนี้ไม่ได้ อันนี้เราเราดำเนินการแล้วก็ต้องลงโทษนะ
มีหลายคนแล้วที่ถูกลงโทษ แต่ต้องเข้าใจว่าการบุกรุกพื้นที่ป่าเนี่ย
มันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมาในอดีตบางครั้งเนี่ย ใช่
มันมีการผ่อนปลนต่อกันมาเรื่อยเรื่อย
ทั้งมีปัญหามวลชนมีปัญหาอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงก็กลายเป็นว่าเหมือนก็ต้องผ่อนผันอนุโลมกันไปมัน
คือคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาเขาอยู่ในใจอัดอั้นมากที่สุด
เขาก็จะพูดกันว่าที่ชาวบ้านยากจนไปบุกลุกเล็กๆน้อยๆ
หาของป่าเก็บเห็ดอะไรต่ออะไรตอนนี้เจอเป็นคดี สี่หมื่นหกพันหกร้อย คดี ที
พอนายทุนไปทำเองแล้วก็ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ผมไม่แน่ผมไม่ทราบว่าสี่หมื่นหกพันเอามาจากไหนเห็นโชว์ในโซเชียลเยอะ
จริงไม่ใช่เลยฮะ คน ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยน้อยมาก ไม่ใช่ใช่ ไหม
ถ้าเทียบกับ แปดแสนห้าหมื่น ไร่ที่เราทวงคืนมาที่เป็นในทุนทั้ง
หมด เพียง แต่ว่า เขาไม่ได้หยิบยกประเด็น นี้มา ครับ อ่าอ่าอ่า เอาเอาละตรงนั้นตัวเลขไม่สำคัญแต่แต่ สำคัญว่าระหว่างชาวบ้านธรรมดากับนายทุนเนี่ย
ลูกน้องท่านก็ก็ถูกคอรหาตลอด
ครับ ทีนี้รัฐบาลเนี่ยจริงๆแล้วนะอยากจะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้ช่วยเหลือประชาชนมาตลอดนะครับ
โดยเฉพาะนโยบายคอตช เราจัดที่ดินทำกินให้ราษฎรไปแล้วหนึ่งล้าน
หกแสนไร่นะแล้วก็ปีนี้รัฐบาลก็จะจัดที่ดินทำกินให้อีกหกล้านอีก สองล้านไร่ไม่น้อยกว่านั้น เพราะฉะนั้น ครับ อ่าฮะครับ
เราไม่ได้มองข้ามพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ยากไร้เลยครับ
แต่ว่าบางครั้งอาจจะมีประเด็นปัญหาในบางรายมีประเด็นปัญหาในทางปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ก็จริง
แต่ว่ากลายเป็นว่าเหมือนกับหยิบยกเรื่องเหล่านี้ที่เป็นเรื่องที่ไม่มากมาเปรียบเทียบกับเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน
ก็เลยกลายเป็นเหมือนจะมองว่ารัฐบาล
แต่ว่าสุดท้ายสู้สู้ไหวไหมครับ
สู้ไหวครับสู้ไหวผมสู้เต็มที่อยู่แล้วภายใต้กรอบระเบียบและกฎหมายนะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญต้องมีหน่วยงานมาช่วยเหลือ
พี่น้องประชาชนก็ต้องเข้าใจมีการสร้างการรับรู้ครับ ครับ
ครับเอาละขอบพระคุณท่านอธิบดีนะสวัสดีปีใหม่ท่านครับ
ขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับท่านสุภาพครับ
สวัสดีครับนี่ก็ต้องต้องถามแบบเพลงของเบิร์ดธงชัย
เธอสู้ไหวหรือเปล่าเธอเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าอธิบดีคนนี้ก็เอาจริงเอาจังนะครับ
แต่ปัญหาเยอะเลยครับคุณดาวครับคุณน้ำแข็งครับ
ได้ฟังคำยืนยันจากท่านอธิบดีกรมป่าไม้ว่า
ใจท่านสู้และท่านก็จะสู้เต็มที่

เราไม่อยากให้พื้นที่ป่าไปตกอยู่ในมือของในทุนเช่นเดียวกันนะคะ